คือตอนนี้จะต้องดูข้อบังคับของจังหวัดจริงนะคะ

แต่นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคืออะไรรู้ไหม
เจ้าหน้าที่เขาบุกเข้าไปตรวจค้นคาเฟ่แห่งหนึ่ง
แล้วดูสิคะยังมีลูกค้าที่นั่งดื่มอยู่ในร้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ค่ะ
เมื่อคืนสักตอนประมาณสี่ทุ่มได้
นายกระหนกศรีวิชัยนันท์ประหลัดจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการสนที่กำลังเข้าไปตรวจค้นสถานประกอบการ
อยู่แถวตำบลพระสิงห์ย่านมูลเมือง

เพราะว่าได้เบาะแสมาบอกว่าร้านนี้
เปิดขายอาหารเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยเกินสามทุ่มด้วย
ทีนี้พอเอากำลังเข้าไปตรวจค้นในร้านก็เจอค่ะ
ลูกค้าผู้ชายผู้หญิงชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย
นั่งอยู่กำลังดื่มแอลกอฮอลกันอยู่
แล้วหลายคนคือแน่นอนเวลาดื่มกิน
ไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเห็นไหมคุณผู้ชม

คว้ากระเป๋าใหญ่เลยค่ะยังไม่ได้คว้าหนีนะ
คว้ากระเป๋าหยิบหน้ากากอนามัยมาสวม

ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่

โดยผู้ประกอบการหนึ่งรายถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องห้ามบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน

โดยได้ยินยอมให้ลูกค้าบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
และบริเวณต่อเนื่องเกินเวลาสามทุ่ม

ลูกค้าที่มาใช้บริการ สามสิบหก รายก็โดนเหมือนกันค่ะ

คือฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป

เจ้าของที่เป็นผู้ประกอบการเองก็โดนเหมือนกันนะคะ